ที่เราเริ่มทำธุรกิจตรงนี้นี่มาว่าอายุ สามสิบเอ็ดอะถ้าเกิดว่าคุณประสบความสำเร็จตอนอายุน้อยๆเราจะโตมากกว่าทุกคน ที่อายุเท่าเรา ไม่ว่าจะเป็นความคิดทัศนคติวุฒิภาวะเราจะได้เปรียบ ชื่อนิดนะคะสุทธดากุล
โชติโอรานนะคะ เป็น ซี อี โอ ชิเฮดะแบรนด์ค่ะ ตอนเด็กๆจะต้องอยู่กับตากับยาย เพราะว่าพ่อกับแม่เลิกกัน
นิดก็เห็นความลำบากของตาของยายของแม่มาตั้งแต่เด็ก

อยากให้ตากับยายสบายอยากให้แม่สบาย
ได้อะไรนี่ก็จะทำงาน
จนกระทั่งนิดเรียนจบ นิดก็เริ่มมาเป็นพริตตี้นางแบบ

พี่มองว่าคนที่เขามีพื้นฐานที่รวยอยู่แล้ว

แต่บางคนที่เขาอาจจะไม่ได้รวยมาก่อน
เขาจะมีความพยายามและความกระตือรือร้นมากกว่า คนอื่นๆ

จริงๆแล้วเป็นคนที่ชอบเรื่องความสวยความงาม
เป็นคนที่ทดลอง เป็นคนที่อยากสวย อยากมีผิวสวย
ทั้งกินทั้งทาทั้งฉีดวิตามินทุกตัวค่ะ

นิดมองว่าสองอาทิตย์ก็เห็นการเปลี่ยนแปลงละ

ค่ะจนนิดได้ทดลองอาหารเสริมตัวหนึ่ง
ที่ประเทศญี่ปุ่น มา สี่ ปี

โควต้าตัวเนี้ยจะสามารถทำธุรกิจ
หรือสร้างฐานะความมั่นคงให้กับนิด
และก็จะสามารถสานฝันตรงนั้นให้เป็นจริง

นิดจะมีเงินมาตอบแทนครอบครัว
ก็เลยเกิดความคิดเกี่ยวกับธุรกิจด้านความสวยความงาม

องค์ประกอบเลยนะคะที่สำคัญ

แต่วันหนึ่งคุณบินไปผลิตที่ญี่ปุ่น
จะมีคนไทยสักกี่คนที่สามารถบินไปผลิตที่ญี่ปุ่นได้

เพื่อที่จะไปให้เขาผลิตสินค้าให้

เขาก็บอกว่าเดี๋ยวขอคุยกับโรงงานก่อนนะ

นี่ก็อดทน อดทน อดทน อดทน

วันนี้เราจะตกลงเซ็นสัญญา
ผลิตสินค้าให้กับคุณทำแบรนด์ให้กับคุณ

เพราะวันที่เราเสร็จสัญญาว่าจะทำสินค้ายังไม่จบ
เราต้องรอหนึ่งปี
จริงๆแล้วอะค่ะนี่ทดลองสินค้ามาสี่ปี

เข้าใจไม่ตรงกันการสื่อสารไม่ตรงกัน
เอกสารต้องทำใหม่อยู่เรื่อยๆ

แต่ก็ต้องทำเพราะว่าความฝัน
ตอนแรกเลยตั้งแต่นำสินค้าเข้ามาขายใหม่ๆใช่ไหมคะ
ก็จะโดนลูกค้า หรือก็ตัวแทน

ขอให้ผู้บริหาร

ทุกคนเชื่อจริงๆว่าเราผลิตจริงๆที่ประเทศญี่ปุ่น

ถ้าคุณทำสินค้าที่ประเทศญี่ปุ่นได้

มีการจัดกิจกรรมบ้าง ปาร์ตี้บ้าง
ภูมิใจที่วันนี้ชีวิตของเขาเปลี่ยนไป

อยากให้ทุกคนขายสินค้าแล้ว

ทานแล้วดีเห็นผลจริง

คิดว่าการทำธุรกิจกับนอกประเทศ
มันทำให้เรียนรู้เรื่องของ
วัฒนธรรม การสื่อสาร
การสตรองท้อได้แต่อย่านาน

กับคนที่ทำงานกับคุณด้วย

นี่มองว่าการที่เราได้ใจใครสักคนหนึ่งอะ
คนคนนั้นก็จะทำงานให้เรา

เพราะเขารู้สึกว่าเขาอบอุ่น